เรื่องของการเป็นนายกเนี่ยไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล
ไม่ได้หมายถึงคุณพิธานะหมายถึงกลุ่มคนที่สนับสนุนคุณพิธานั่นแหละ
คุณยายคนหนึ่งคุณผู้ชมใช้วิธีบนบานสารกล่าวเลย
ธา ลิ่มเจริญรัตน์เนี่ยได้เป็นนายกขอมดนจิตดน ใจ สสสวหมู่นั่นเนอดนจิตดนใจจำอกจำใจให้เขา กาเขาโหวต เนอ ประเทศไทยเฮา เนอะ อ๋อ กาเขา เทเลอร์
เจ้าป่อไปโดนจิตโดนใจ ถ้าพิธาได้เป็นนายกลูกเขาจะหัวหมูมาถวาย เจ้าป่อเนอถ้าเออ ขอมือพิธา ลิ้มเจริญรัตน์มาเป็นนายกของลูกเขา
ของคนทั้งประเทศคนไทยทั้งประเทศเนอะเจ้าป่อเนอะ
นี่เป็นชาวบ้านดอยผาช้างครับตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยที่เชียงราย

เอารูปคุณพิธามาให้ศาลท่านเห็นครับ
มาจุดทูบบนบานต่อหน้าศาลเจ้าพ่อดอยช้าง
ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ
คุณผู้ชมเราก็นำเสนอการสนับสนุน
ของกลุ่มผู้รักพักเก้าไกลในแบบในหลายรูปแบบนะ

หวังให้ศาลท่านช่วยดนจิตดนใจสว
มาช่วยโหวตคุณพิธาเป็นนายกในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้

หากคุณพิธาได้เป็นนายกคนที่สามสิบ
เดี๋ยวบรรดาคุณยายเนี่ยจะเอาหัวหมูมาแก้บนให้เจ้าพ่อทันทีเลย

มนต์คาถาคำบนบานสารกล่าวครับ

นายกคนที่สามสิบต้องพิธาลิ้มเจริญรัตน์เท่านั้น
ครับคุณผู้ชมน่าจะลองพิจารณาดูว่า
แบบไหนเนี่ยเป็นการสนับสนุนอย่างสร้างสรรค์นะครับ
นี่ถ้านับรวมที่เราอ่านข่าวมา